มาพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์น่าตกใจบนท้องถนนนะคะ
มีรถคันหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยวกลับรถบนถนนสุขุมวิท
สมุทรปราการปรากฏพอกลับรถมาปุ๊บเจออะไร
เจอเด็กสามคนคือนอนเรียงกันอยู่บนเหมือนกับฟุตปาดกลางกลางเกาะกลางอะค่ะแล้วคือเขาก็เหมือนกับมันโผล่มาบนถนน
บอกอันตรายมากทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะไปดูคลิปกันเลยค่ะ

เพจเฟซบุ๊คข่าวสารเมืองสมุทรประการเขาก็เลยโพสต์ไว้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณเกือบหนึ่งทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาบนถนนสุขุมวิทย์
ช่วงสถานีรถไฟฟ้าแพร่กษาสมุทรประการค่ะ
ทีนี้ก็จะเห็นนะคะมุมจอว่ามีเด็กสามคนอายุประมาณสิบปีเนี่ย
นอนเรียงกันบนถนนอยู่ในช่องจราจรขวาสุดช่วงค่ำมืดแบบนี้
ไม่รู้น้องเข้ามาจากไหนกันแต่ดูแล้วมันเป็นภาพที่อันตรายค่ะ
คนขับรถเองก็เกือบไม่ทันเห็นก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
จากการถูกรถยนต์เฉียวชนได้นะคะเพราะจุดนี้ก็เป็นจุดชุมชนที่รถเยอะ
ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
เคยเจอเหมือนกันเด็กสามคนนี่แหละคล้ายกับกลุ่มเด็กที่มาเดินขอเงินตามถนน
เวลาติดไฟแดงบางคนบอกว่าเคยเจอเด็กเดินข้ามถนนมาขอเงินไปซื้อข้าวกิน
หลายคนก็ห่วงนะคะมีใครไปช่วยน้องหรือยังอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลหน่อย
แล้วก็อยากให้ไปพูดคุยกับพ่อแม่เด็กด้วยว่าอย่าปล่อยเด็กมาอยู่อย่างนี้เลยมัน อันตราย นะคะ นี่ไงมีคนถ่ายภาพมาได้เนี่ยฮะ
ผู้สื่อข่าวค่ะโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปคือนางสาวสิชา
บอกว่าเธอเนี่ยขับรถยนต์ออกมาจากห้างบิ๊กซีปากน้ำจะไปรับพี่ชายที่โรบินสันสมุทรปราการ
ทีนี้ระหว่างกลับรถเห็นเด็กสามคนนอนราบในช่องขวาสุด
ตัวเองมองว่าอย่างนี้มันอันตรายกับเด็กและคนใช้เส้นทางด้วย
เพราะจุดนี้มันมืดและเป็นถนนใหญ่รถก็เยอะ
ไม่ทราบว่าเด็กทั้งสามคนมานอนกลางถนนทำไม
แต่อยากวอนขอผู้ปกครองดูแลให้ดี
และเตือนภัยไปถึงคนใช้รถในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังด้วยนะคะ ครับ
นายสายพิจิตรแก้วฉลวยอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นพนักงานร้านอาหาร
บอกว่าเด็กในคลิปเนี่ยก็คนแถวนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร
เขามักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเนี่ยแทบทุกวัน
อ้างว่าจะเอาไปซื้อข้าวบ้างแล้วก็ซื้อยาให้ญาติบ้าง

แต่เด็กก็วนกลับมาขอซ้ำแบบนี้เป็นประจำค่ะ
นอกจากนี้ยังเคาะกระจกรถขอเงินตามรถที่ติดไฟแดงด้วย
ก็ตกใจเหมือนกันที่เห็นเด็กเหล่านี้มานอนเล่นแบบนี้
เพราะมันกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็สงสารเห็นเด็กมา
ก็เลยให้ตังค์ไปก็เลยคิดว่าคงไม่มีอะไรมากมาย
เขาก็ไม่ได้มาก่อเหตุ ไม่ได้มาก่อเหตุ

เมื่อวานเห็นคลิปที่เขาไปนอนตกใจไหมครับ ก็ก็ก็ตกใจอยู่นึกว่าใครไปนอนอยู่กลางถนน ไม่คิดว่าเป็น อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการไหมครับพี่ ก็มันก็ดีครับผมอยากให้
แต่ว่าไม่พบเด็กทั้งสามคนแล้วนะคะ
ทราบว่าทางพัฒนาสังคมจังหวัดสมุทรประการลงพื้นที่มาก่อนแล้ว

แล้วก็ได้เบาะแสเบื้องต้นไปแล้วว่าอยู่ที่ย่านถนนท้ายบ้าน

แต่ยังไม่ได้ไปหานะคะว่าบ้านของเด็กอยู่ตรงไหนนะคะ